เมื่อวานนี้มันมีเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อ
เขาปาร์ตี้น้ำต้มใบกระท่อมกันเหรอ

วงน้ำท่อมสุดท้ายเนี่ยยิงกันตายหนึ่งเจ็บหนึ่งโอ้โหดูสิ
วงแตกเลยนี่โทษนะคะกลางวันแสกเหรอพี่อุ๋ย
ถูกต้องฮะเวลาในกล้องวงจรปิดก็บ่ายสองใช่ไหม
ตั้งวงกันแล้วเหรอบ่ายสองโมง ปาร์ตี้น้ำท่อม โอ้
เสียงปืนนี่นะฮะหกนัดนะครับ ค่ะ
ตายไปหนึ่งสาหัสหนึ่งมือยิงเนี่ยหลังก่อเหตุเนี่ยหลบหนีไป
ซึ่งมือยิงก็คือเจ้าภาพ เป็นเจ้าของบ้าน
ชวนเพื่อนมาปาร์ตี้น้ำท่อม อ๋อเจ้าภาพตั้งวงปาร์ตี้เองเหรอ
สุดท้ายหลอนนี่ฮะนี่ หลังจากนั้น เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุ
ก็มาที่ที่เกิดเหตุ หมู่บ้านวิลล่าสองซอยลาดพร้าววังหินหกสิบแปดนะครับ
เขตลาดพร้าวกรุงเทพท้องที่สอนอโชคชัยคนเจ็บก็คือบิวนะฮะ
บิวชื่อจริงชื่อนายฤทธิชัยอายุสามสิบปี อีกคนนึงชื่อแชมป์นะ
ชื่อจริงคือนิติพลอายุสามสิบเอ็ดคนนี้ถูกยิงเสียชีวิตค่ะ
อ่าส่วนคนยิงนี่คือหนูฮะ รัชเริก พันวิชัยอายุสามสิบสองปี
เป็นเจ้าของบ้านซึ่งมีอาชีพต้มน้ำใบกระท่อมขาย
เป็นเจ้าของบ้านเปิดบ้านเป็นเจ้าภาพจัดปาร์ตี้และเป็นมือยิงด้วย
ถูกต้อง หลังก่อเหตุหนีไปนะฮะ นี่ ควบทุกตำแหน่งไปเลย ค่ะ
ตรวจสอบในบ้านนอกจากเจอคนเจ็บคนตายนอกจากเจอนี่ร่องรอยคราบเลือดต่าง
ในกระทะไฟฟ้าที่บ้าน น้ำใบกระท่อม มีอะไร ต้มคาอยู่เหรอคะ?
คาอยู่ที่กระทะไฟฟ้า เขาเหมือนเป็นเหมือนกินชาบูกินหมูกระทะหรือยังไง
คือต้มแล้วตักกันไปเรื่อยอย่างเงี้เหรอ ต้มไปด้วยดื่มไปด้วยเหรอค
อันนี้ไม่แน่ใจจริงจริงไม่เคยมีประสบการณ์ นี่นี่นี่ เห็นไอ้นี่นี่เห็นไหม
ดูสิ ไม่มีผักไม่มีเนื้ออะไรเลย ว่ากันด้วยน้ำเพียวหรือยังไง
ก่อนที่เมื่อคืนที่ผ่านมาเหตุการณ์คือบ่ายสองใช่ไหม
แล้วตีสองครึ่งฮะคืนที่ผ่านมาในหนูเนี่ยนี่ไปมอบตัวกับตำรวจสนโชคชัย
อ่าแล้วก็ให้การนะครับบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนัดบิว คือคนเจ็บแล้วก็แชมป์คือคนตาย
กับเพื่อนอีกคนนึงชื่อตี มาปาร์ตี้น้ำท่อมกันที่บ้าน
เป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานานยี่สิบกว่าปี

ทีนี้ในหนูเนี่ยอ้างว่า
พอดื่มน้ำต้มใบกระท่อมไปเนี่ยผสมยาแก้ไอด้วย

เมา หลอน
แล้วอ้างว่าผู้ตายเนี่ยมาพูดจาแซวเมียเขาก่อน
ก็เลยชักปืนขึ้นมายิงใส่จนเขาเสียชีวิต
ส่วนบิวเนี่ยพยายามลุกมาห้าม
ก็เลยโดนยิงใส่เข้าไปด้วย
กระสุนเข้าท้องบิวก็บาดเจ็บ
จากนั้นตัวเองก็เลยหนีไปซ่อนตัว
นี่คำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะครับ
เจอพอดีนี่หนูหนูอ่านี่ฮะ
จังหวะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยคุมตัวมาจากห้องสอบสวนจะพาไปฝากขังที่ศาล

หนูเขาก็บอกว่าเขาขาดสติไม่รู้ตัวเลย
ตอนนี้เขารู้ตัวแล้วเขาบอกเขาเสียใจมาก
นักข่าวก็ถามว่าเออเสพยาอย่างอื่นด้วยหรือเปล่า
มันจะน้ำต้มใบกระท่อมเพียวอย่างเดียวจริงเหรอ

บอกขอเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับน้ำต้มใบกระท่อม

เขาก็ก้มหน้าก้มตาไม่ยอมบอกนะครับ

แม่ของแชมป์มาที่สนโชคชัยนะครับ
วันนี้มาตามคดีของลูกชาย

ตัวของคนก่อเหตุคือในหนูเขาก็เป็นรุ่นพี่ของลูกชาย

คอยช่วยเหลือเรื่องงานให้ลูกชายตลอด
ลูกชายก็เคารพรุ่นพี่คนนี้มาก
ช่วงเกิดเหตุเมื่อวานนี้ลูกชายเล่นเกมออนไลน์อยู่นะ
แล้วก็ยังพิมพ์ข้อความกับลูกสะพ้าย

นี่จังหวะตอนนั้นลูกชายอยู่ที่บ้านของในหนู
เชื่อว่าลูกชายน่าจะถูกยิงจากทางด้านหลัง
ก็เลยไม่ทันได้หลบไม่ทันได้ตั้งตัว

ส่วนตัวในหนูน่าจะหลอนจากการเสพยาเสพติด
ผสมกับน้ำต้มใบกระท่อมแล้วก็มีเหล้าด้วย
ยืนยันว่าไม่อโหสิกรรมให้อย่างแน่นอน
พ่อเขาก็มีโรคหลายโรคแล้วก็ มีลูกเป็นเสาหลักอยู่คนเดียว
แม่ติดใจค่ะแม่ก็

ท่านผู้ชมครับเราไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
กล้องวงจรปิดก็อย่างที่เห็นนะฮะ
จะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหกนัดด้วยกัน
เหมือนที่ท่านได้ยินกันไปนะครับ
ซึ่งจากกล้องวงจรปิดเนี่ยหลังจากได้ยินเสียงปืน
จะไม่เห็นคนเดินนะฮะแต่จะมีจักรยานยนต์คันหนึ่ง

ขี่เข้ามาแล้วก็ขี่ออกไป
มาแบบรวดเร็วมากเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะเกี่ยวข้องหรือไม่อะไรอย่างไร
แต่ตำรวจบอกเดี๋ยวจะลองตามตัวมาสอบถามก่อน
ว่ามีส่วนในการช่วยเหลือให้ผู้ต้องหาเนี่ยหลบหนีหรือไม่
แม้ผู้ต้องหาจะมามอบตัวแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ตาม
จะใช่หรือไม่ใช่อย่างไรนะครับ
พ่อของบิวนะฮะบิวนี่คือคนเจ็บนะครับท่านผู้ชมครับ
พ่อของบิวเนี่ยบอกว่าเมื่อวานนี้หลังจากทราบข่าวก็รีบมาที่บ้านเกิดเหตุนะครับ
เพื่อจะมาดูลูกชาย มาถึงนี่ลูกชายนอนเจ็บร้องโอดโอย
ถูกยิงจมกองเลือดอยู่เต็มไปหมดนะฮะ
ส่วนตัวของในหนูคนก่อเหตุตอนนั้นยังนั่งอยู่ในบ้านนะครับ
พ่อยังไม่ได้ทันถามถึงสาเหตุการยิงเลยแต่เชื่อว่าคงหลอนยาแหละนะยาเสพติดน่ะ
อยู่ดีในหนูเนี่ยเดินออกจากบ้านไปหน้าตาเฉยไม่รู้ว่ามีใครมารับหรือไม่อย่างไร
ส่วนตัวไม่รู้ว่าในหนูยิงเพื่อนทำไมทั้งเจ็บทั้งตาย ทั้งทั้งที่เขาไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
ที่น่าแปลกใจก็คือ นั่งปาร์ตี้ ดื่มน้ำใบกระท่อมกันเนี่ยเล่นเกมกันเนี่ย แล้วพกปืนเอาไว้ทำไม
รักกันเขาเจอผมก็ไหว้ตลอดมันอยู่กันมารู้จักกันมาเป็นสามสิบปีสี่สิบปีแล้วครับ
ผมจะถามเขายิงน้องทำไมแค่นั้นแหละน้องรักมันจะตาย ทำไมต้องยิงน้องด้วย

นี่ฮะพ่อก็ไม่อยากจะเชื่อว่าน้ำท่อมอย่างเดียวนะ
บอกกินแล้วมันเมาที่ไหนน้ำท่อมเนี่ย

นี่ค่ะเดี๋ยวฉันหาข้อมูลให้เลยเพราะว่าหลายคนบอกว่า
ไอ้อะก็ทอดแต่โทษแต่ใบกระท่อมน้ำกระท่อม

ใช้ปัญญาชูกำลังแก้ปวดเมื่อยแก้ไอนอนไม่หลับจริง
เป็นใบสดก็ได้หรือว่าเอาไปชงเป็นชา

แต่คุณหมอบอกแบบนี้เลยนะคะย้ำเตือนเลยว่า ว่า
ถ้าคุณใช้เยอะเกินไป

คุณอาจจะเมามึนงงคลื่นไส้อาเจียนเห็นภาพหลอน

ก็ทั้งเคี้ยวทั้งแบบเป็นต้มน้ำนี่แหละ

ถ้าเยอะเกินไปยังไงก็เห็นภาพหลอนที่คุณหมอบอกเองนะคะ
แต่ไม่รู้มีอย่างอื่นผสมด้วยหรือเปล่าไงใช่ไหมถ้าดื่มเหล้าด้วย

เอาอย่างอื่นเข้าไปด้วยอีกใช่ไหมฮะ
มีผลแล้วล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวมีผลแล้ว
ผลของหนูเนี่ยนะผลตรวจร่างกายนะครับ

แม่แล้วก็ภรรยาของแชมป์ผู้ตายนะครับรับ
พมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่นี่นะครับ ภรรยาบอกว่าไม่รู้สาเหตุที่สามีถูกยิงเหมือนกัน นะแต่ถ้าทะเลาะกันเรื่องเล่นเกมออนไลน์ก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะก่อนหน้านี้คู่นี้เขาเคยทะเลาะเรื่องนี้กันมาก่อน

คดีบอกว่าคนก่อเหตุคือตัวในหนูเนี่ย

ส่วนเรื่องปืนนะไม่มีทะเบียนนะฮะ

ก่อเหตุพบ ยาเคฮะ นั่นไง
สารเสพติดประเภทยาเคเคตามีน

แต่เจ้าตัวปฏิเสธบอกผมไม่ได้เสพ
แล้วมันเข้าไปในในเลือดในร่างกายยังไงนะ
นั่นไงมันมีได้ยังไง
ก็เลยถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นนะฮะ
แล้วก็เรื่องการเสพยาเสพติดก็คือยาเคนะครับ
รวมทั้งข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืน
ตอนนี้ก็นำตัวไปฝากขังที่สารอาญารัชดา
พร้อมกับคัดค้านการประกันตัวเรียบร้อยแล้วครับ